คุณผู้ชมคะเรื่องของการเมืองวันนี้นะคะจับตาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ตุลาการสารรัฐธรรมนูลได้มีการพิจารณาคำร้องที่กกตยื่นคำร้องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะคะ
กรณีถือครองหุ้นสื่อว่าถือว่าเป็นการขาดคุณสมบัติในการสมัครสอสอหรือเปล่า
เป็นการถือครองหุ้นสื่อบริษัทวีลัคมีเดียจำกัด
ซึ่งที่ประชุมมีมติเอกฉันค่ะ
สารรัฐธรรมนูลรับคำร้องไว้พิจารณานะคะ
ได้มีการแจ้งผู้ร้องซึ่งก็คือกรกตให้รับทราบ
ส่งสำเนาให้นายธนทรในฐานะผู้ถูกร้อง
ให้นายธนทรสามารถยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาภายในสิบห้าวัน
นับตั้งแต่ได้รับสำเนาคำร้องอันนี้เป็นมติเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์
นอกจากนี้สารรัฐธรรมนูลยังมีมติ แปดต่อหนึ่ง
สั่งให้นายธนทรหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตามคำร้องของกกต.
กว่าสารจะมีคำวินิจฉัย

ตามข้อมูลเอกสารคำร้องตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นทุกครั้ง
จะส่งสำเนารายชื่อผู้ถือหุ้นระบุวันประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น
พร้อมทั้งมีหนังสือนำส่งนายทะเบียนหุ้น
ซึ่งบริษัทกรุงเทพหานครในเวลาใกล้ชิดกันจะมีการส่งหนังสือ
ซึ่งต่างจากการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นในคดีนี้
ที่ตามเอกสารคำร้องไม่พบว่ามีการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น
ก็เลยมีเหตุอันสงสัยว่านายธนทร
มีกรณีตามที่กรกตร้องไป
ประกอบกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายธนทร
ก่อให้เกิดปัญหาข้อกฎหมายและการคัดค้านโต้แย้ง
เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินงานสำคัญของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้

ท่านก็เลยรับคำร้องเอาไว้แล้วก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอไปก่อน
ดังนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีรัฐพิธีเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร
เลขาธิการสภาออกมาบอกแล้วนะคะว่า
นายธนทรสามารถเข้าร่วมได้เพราะยังมีฐานะเป็นสสอยู่
แต่ว่าในการเข้าร่วมประชุมสภาค่ะ
นายธนทรก็สามารถเข้าได้เข้าร่วมในฐานะไปปฏิญาณตนต่อที่ประชุมสภา
แต่พอปฏิญาณตนเสร็จแล้วต้องออกนะคะ
ก็ต้องถือว่าไม่สามารถทำหน้าที่สอสอได้ตามคำสั่งสารของสารรัฐธรรมนูญ

เพราะฉะนั้นขั้นตอนก่อนทำหน้าที่ก่อนปฏิบัติหน้าที่เนี่ยต้องมีการปฏิญาณตนก่อน

ทีนี้อนาคตใหม่ก็ต้องขาดไปหนึ่งเสียงในการโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
แต่ถ้าถามว่ายังมีสิทธิ์ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าก็น่าจะยังมีสิทธิ์
เพราะว่าผู้ถูกเสนอชื่อไม่จำเป็นต้องเป็นสอสอก็ได้
คือคุณธนทรเนี่ยมีสองสถานะตอนนี้นะฮะสถานะสอสอก็ต้องรอคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญว่า
จะหมดสถานะการเป็นสอสอไหมเพราะว่ามีปมเรื่องถือครองหุ้นสื่อ
แล้วก็จำหน่ายหุ้นออกไปไม่ทันก่อนวันสมัครรับเลือกตั้ง
แต่แคนดิเดตนายกเนี่ยเขายังไม่ได้มีข้อห้ามหรือว่าเรื่องของคุณสมบัติต้องห้ามเอาไว้ตรงนั้น
ใช่ค่ะส่วนสอสอบัญชีรายชื่อก็ยังไม่ต้องขยับลำดับถัดไปอะไร
เพราะว่าสารท่านยังไม่ได้วินิจฉัยเรื่องของการหมดสมาชิกภาพถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาหลังมีคำสั่งจากสารรัฐธรรมนูลออกมานะครับ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็ได้แถลงข่าวนะครับ
โดยบอกว่าไม่เห็นด้วยต่อมติที่ออกมาของสารรัฐธรรมนูลนะครับ
พร้อมตั้งข้อสังเกตและขอให้ทุกคนช่วยพิจารณาว่าตัวเองได้รับความเป็นธรรม
จากการเร่งรัดพิจารณาคดีนี้ของกรกตแล้วก็ส่งให้สารรัฐธรรมนูลหรือไม่
ทั้งที่ยังมีการแสวงหาข้อเท็จจริงไม่เสร็จสิ้น
จนถึงวันนี้ก็ยังมีการเรียกพยานเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงจากคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนของกกต.
และที่ผ่านมาก็มีความผิดปกติหลายประเด็น
ทั้งการเชิญมารดาของตัวเองไปสอบปากคำเมื่อยี่สิบสองเมษายน
แล้วแจ้งข้อกล่าวหากับตัวเองทันทีในวันถัดไป
และหากไปเทียบเคียงกับกรณีของนายดอนปรมัติวินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็เป็นกรณีเดียวกันกรกตใช้เวลาพิจารณาสี่ร้อยสิบเจ็ดวัน
ส่วนกรณีของตัวเองกรกตตั้งแต่รับเรื่องร้องเรียน
ใช้เวลาไปทั้งหมดห้าสิบสามวัน เวลาเร็วช้าต่างกันถึงสามร้อยหกสิบสี่วัน
แต่เมื่อสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอ
ก็ขอยืนยันว่า ตัวเองและพักอนาคตใหม่จะเดินหน้าต่อนะฮะ
คือเรื่องสอสอก็เป็นเรื่องส่วนตัวแต่เรื่องภารกิจของพักอนาคตใหม่
นายธนทรยืนยันว่ายังเดินหน้าในการรวมเสียงพักการเมือง
เพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสชต่อและยังพร้อมจะเป็นนายกรัฐม
นตรี คสชในวันนี้
อยู่ในขาลง คสชและระบอบ
ด็จการที่มาพร้อมกับพวกเขา คืออาทิตย์
ที่กำลังอัสดง ไม่ว่าจะเป็นความพ
ยายามสืบทอดอำนาจผ่านการดึงส
จากพรรคอื่นก็ดี ไม่ว่าจะเป็นความ
พยายามสืบทอดอำนาจด้วยการสกัด
ผมไม่สภาผู้แทนราษฎรก็ดี นี่
แสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังของเผด็จการนี่
แสดงให้เห็นถึงความพยายามความดิ้น
รนครั้งสุดท้ายของระบอบรัฐประหาร
พวกเขาคือกลุ่ม
คนที่ต้องการให้วันนี้ ทุกๆวันของวันนี้เป็น
เมื่อวาน เพื่อที่เขาจะได้
เสวยสุขอยู่บนความทุกข์ของประชาชน อย่างต่อ
เนื่องโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง พวกเขา
คือความมืด พวกเราคือแสงสว่าง
พรรคอนาคตใหม่ขออาสาเป็นผู้เปิด
ประตูสู่วันพรุ่งนี้เปิดประตู
สู่รุ่งอรุณของวันใหม่ ธนาธรจึงรุ่งเรือง
กิจยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และธนาธร
จึงรุ่งเรืองกิจขออาสาเป็นนายกรัฐมนตรี
เพื่อหยุดยั้งระบอบคอสช.
เพื่อหยุดยั้งระบอบเผด็จการ
เพื่อยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของขอสอชอต่อและยังพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็หลังจากมีข่าวว่าเลขาที่
การสภาบอกว่านายธนทรก็เข้าร่วมรัฐพิธี
เปิดประชุมสภายี่สิบสี่
พฤษภาคมได้เข้าประชุมสภาครั้งแรก
เพื่อปฏิญาณตนก่อนที่จะปฏิบัติหน้าที่
ได้ แต่ว่าล่าสุดนะครับโฆษกพรรคอนาคต
ใหม่นะครับบอกว่าได้รับการติดต่อจากสำนักเลขาธิการสภา
ผู้แทนรัศดรว่ายังไม่มีความชัดเจนของคำสั่ง
รัฐธรรมนูลจึงไม่แน่ใจ
ว่านายธนทรจะเข้าร่วมรัฐพิธี
ได้หรือไม่โดยพรุ่งนี้ขอให้
รอความชัดเจนจากทางเลขาธิ
การสภาผู้แทนรัศดรอีกครั้ง
ค่ะและจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐ
ธรรมนูลหลายคนก็เลยบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวรอดู
การเลือกตั้งเขตแปดเชียงใหม่วันอาทิตย์นี้
การเลือกตั้งใหม่คนจะเทคะแนนให้อนาคตใหม่
ไหมหรือยังไงให้รอติดตามนะคะ